คุณผู้ชมคะพาไปดูที่กระบี่ค่ะมีผู้ชายคนนึงเสพยาเสพติดจนหลอนแล้วคิดว่าตัวเองเป็นม้าทรง บุกไปที่ศาลเจ้าอะนะคะที่กระบี่อะค่ะชาวบ้านก็แตกตื่นกันหมด
เจ้าหน้าที่ต้องไประงับเหตุ นี่นะคะ ตำรวจสภคลองท่อมอะค่ะ
ครับ อุปกรณ์พร้อมเลยไม้งามผู้ชายคนนี้อายุสามสิบ
ดูลักษณะท่าทางเขานะคะ เขาหลอนอืม
ไปสร้างความวุ่นวายในศาลเจ้าริมถนนเพชรเกษม
เขตเทศบาลตำบลคลองท่อมใต้ คนดูแลศาลเจ้า
ชาวบ้านก็กลัว ผู้ชายคนนี้เป็นชาวบ้านทับไซค่ะ
มายืนอยู่หน้าประตูใส่กางเกงขาวแต่ไม่ใส่เสื้อ
ตอนแรกยืนเต้นทำทีเป็นเหมือนตัวเองเป็นม้าทรง
เจ้าหน้าที่พยายามจะไกล่เกลี่ยนะคะตอนแรกไม่ยอมออกมาด้วยซ้ำ
ไม่ยอมออกมาเดินวนไปวนมาคล้ายกับประทับทรงอะไรแบบนี้
เจ้าหน้าที่ของศาลบอกว่าไม่ใช่หรอกไม่ใช่อาการประทับทรง
ไม่ใช่ม้าทรงอะไรหรอกเพราะว่าผู้ชายคนนี้ไม่ได้เป็นร่างทรง
หลอนอย่างเดียวหลอนล้วน เจ้าหน้าที่ก็ต้องเข้าไปล็อกตัว
ตามยุทธวิธีมีไม้งามมีอะไรไป ส่งตัวไปโรงพยาบาลคลองท่อมค่ะ
เจ้าหน้าที่ของศาลเจ้าก็ให้ข้อมูลว่าผู้ชายคนนี้เข้ามาตั้งแต่เช้า
พยายามจะเข้าไปด้านในศาลเจ้าให้ได้
โชคดีที่ทางสรรเจ้าปิดประตูเอาไว้ถ้าเข้าไปได้เนี่ยโอ้โหไม่รู้จะไปหยิบเอามีดดาบขวาน
ของมีคมอะไรที่ม้าทรงเขาใช้ประกอบพิธีอะไรกันมาเป็นอาวุธหรือเปล่า ครับ
ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ร่างทรงไม่ใช่ม้าทรงแน่นอน
คนดูแลสารเจ้ายืนยันแล้วก็ยืนยันด้วยว่าไม่ได้มีองค์ลง

ควบคุมตัวเอาไว้ได้ส่งโรงพยาบาล

คืองานนี้ กู้ภัยเหนื่อยอะ ต้องปีนไปช่วยผู้ชายคนนี้
หนีขึ้นไปอยู่บนฝ้าเพดานวัด คุณผู้ชมคะเขาอยู่บนนั้นสามวัน

ไปที่วัด ตานีนอนสโมสรนะคะเพราะว่าได้รับแจ้งจากท่าน

วาดว่าผู้ชายคนนี้ปีนไปอยู่บนฝ้าเพดานหอฉัน
ขึ้นไปได้ยังไงก็ไม่รู้อยู่มาสามวันแล้ว
หัวหน้าชุดกู้ชีพกู้ภัยและเจ้าของโพสต์บอกว่า
ตอนแรกท่านเจ้าอาวาสแจ้งตำรวจให้ไปเจรจา
แต่ไม่เป็นผล ก็เลยต้องให้กู้ภัยไปช่วยเอาตัวลงมา ครับ
กู้ภัยต้องทำนั่งร้านปีนขึ้นไปบนฝ้า
แล้วนำอุปกรณ์กู้ชีพขึ้นไปด้วยค่ะ
ด้านล่างกางเบาะลมเอาไว้ป้องกันอุบัติเหตุ

ตอนแรกคือเอาจริงก็จะเกลี้ยกล่อมกันก่อนแหละ
แต่เกลี้ยกล่อมคือไม่ได้อะเกลี้ยกล่อมไม่ไหวอะ
ผู้ชายคนนี้ไม่พูดเลยนะคุณผู้ชมไม่ตอบโต้ไม่อะไร
นั่งเหม่อลอยอยู่บนฝ้า
เลยต้องวางแผนเอาน้ำแดงอะค่ะ ผสมยานอนหลับ
แล้วก็ให้เขาดื่มเพราะเขาอยู่บนนั้นสามวันแล้วใช่ไหมคะ

ตั้งแต่แปดโมงเช้าอะ เกลี้ยกล่อมอยู่นาน
กว่าจะยอมดื่มบ่ายโมงกว่า
หลังจากนั้นก็สลึมสลือกู้ภัยเลยเอาลงมาได้นะคะ
ถ้าไม่สลึมสลือนี่เอาลงมาไม่ได้นะ
ก็เอาตัวมัดติดกับแผ่นบอร์ดผูกเชือกโรยตัวลงมา เจ็ดชั่วโมงค่ะ
กว่าจะช่วยเอาตัวลงมาได้ก็นำส่งโรงพยาบาลปัตตานี
สุดท้ายคำถามที่ว่าแล้วผู้ชายคนนี้ขึ้นไปอยู่บนฝ้าทำไมอะ ครับ
เขาป่วยหรือเขาเมาหรือเขาหลอนหรือเขาอะไร
ข้อมูลเบื้องต้นคือเขาป่วยจิตเวชค่ะ